มีนักศึกษาสาวที่จังหวัดชนบุรีโชคร้ายนะครับ
นั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่ที่ร้านข้างทาง
หนุ่มวัยสิบเจ็ดปีซึ่งยังทำใบขับขี่ไม่ได้
ที่ จอบประเด็นจากรายงานครับ
เหตุสะเทือนใจครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่ม
ที่ร้านขายข้าวไข่เจียวที่อยู่ติดกับร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนบางแสนสายสี่เหนือตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
จอดซื้อของหลังจากไปเรียนพิเศษโดยไม่ได้ดับเครื่องยนต์
และเมื่อกลับขึ้นรถจู่รถก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างแรง
จนชนนางสาวเปรมิกามาสงามเมืองอายุ สิบเก้า ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สองเสียชีวิต
ขณะนั่งรับประทานข้าวไข่เจียวที่ร้านและไม่หยุดแค่นั้น
ด้วยความแรงรถยังไปชนกำแพงลานจอดรถของคอนโดข้าง
จนพังและไปชนรถอีกสามคันพังเสียหาย
เจ้าของร้านขายข้าวไข่เจียวบอกว่ารถพุ่งมาเร็วและชนแรงมาก
ร้านพังไม่มีอะไรเหลือตัวเธอก็รอดมาได้อย่าง
หวิด ยืนติดโต๊ะอะทอดทอดไข่อยู่ยืนเบียดกับโต๊ะ
เราหันมาเห็นเขามาพอดีเราก็เลยแบบเบียดพยายามเบียดแต่เราไปไหนไม่ได้เราติดโต๊ะแล้ว ดีที่เขาแบบ อืมค่ะ

เขาพุ่งไปทางนู้นก็อยากให้เขาใช้ความระมัดระวัง

ขณะนี้คิดว่านะอาจจะแบบ
ขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย
เพื่อติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา

เนื่องจากนางสาวเปรมิกาเป็นลูกสาวคนเดียว
นิสัยร่าเริงขยันตั้งใจเรียนหนังสือ
และเตรียมจะกลับไปเยี่ยมบ้านในวันนี้
แต่กลับมาเสียชีวิตเสียก่อน

ลูกชายได้เรียนขับรถเมื่อสองปีก่อน

โดยเตรียมจะสอบใบขับขี่ในปีหน้า
แต่ก็พร้อมรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยอมรับต่อโทษที่จะเกิด

โดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนี้ก็ช็อกแล้วก็
ไม่รู้เป็นไงบ้างเพราะว่าผู้สูญเสียเขาก็สูญเสียมากกว่าเรา
ก็เข้าใจเขาว่าครับว่าสิ่งที่เขาสูญเสียนั้นมันเยอะครับ
เราก็ต้องสิ่งใดที่เราทำให้เขาได้เพื่อ
ตรงนี้เราก็ยินดีที่จะทำให้เขาครับ
เขาฝึกฝึกมาขับอยู่ประมาณขับได้ประมาณสองปี
ก็อยู่ในความควบคุมแล้ว
เพราะว่าเราเราเองก็เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สิ่งที่น่าเสียใจคือ
ครอบครัวผู้สูญเสียนะผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็
สิ่งใดที่ทำให้เขาได้ผมก็ยินดี
คดีนี้ตำรวจเปิดเผยว่าต้องเชิญทีมสหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
คนขับรถเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย
ซึ่งกรณีนี้เป็นผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
คืออายุยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์

พ่อแม่ต้องร่วมชดใช้ค่าเสียหาย

ส่วนความผิดทางอาญาหากคู่กรณีเสียชีวิต
มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

เพราะขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ด้วยความเร็ว
ถือว่าประมาทที่ทำให้คนตาย
แต่เนื่องจากผู้กระทำเป็นผู้เยาว์
หากสารพิจารณาแล้วอาจลดโทษลงกึ่งหนึ่ง

ก็จะเหลือลงโทษจำคุกหนึ่งปี
และพ่อแม่อาจถูกจำคุกด้วยไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาท
เป็นอุทาหรณ์ความรับผิดชอบของพ่อแม่

แต่สำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
คงไม่มีสิ่งใดทดแทนได้กับความสูญเสีย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน